เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพแล้วกัน
เป็นการทำเกษตรแนวใหม่นะคะ
ทำฟาร์มปลูกสาหร่ายสไปรูรีน่า
ดาดฟ้าโรงแรมสูงสิบแปดชั้นค่ะคุณผู้ชม
ที่สำคัญเลยก็คือเจ้าของเขาเป็นสตาร์ทอัพชาวต่างชาติ
มาเริ่มต้นทำที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกด้วยนะคะ
สร้างรายได้เติบโตขึ้นทุกปีเลยค่ะ
แถมที่สำคัญสาหร่ายนำไปปรุงเป็นเมนูอาหารรสเด็ดได้มากมายเลย
ติดตามได้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ค่ะ
ถูกพัฒนาจากที่ว่างเปล่าเป็นฟาร์มปลูกสาหร่ายสไปรูลิน่าขนาดย่อม

ตัดสินใจมาทำธุรกิจปลูกสาหร่ายบนหลังคาโรงแรมในประเทศไทยเป็นที่แรก

Because Thailand, it's a really sun, uh, sun country and it's really hot here. So it's perfect to grow spirulina in Thailand. Uh, why not using, uh, using rooftop and urban farming to grow spirulina, to do something really super, uh, superfood, really nutritional, and also that can help the environment. สาหร่ายทั้งหมดนี้ปลูกในระบบปิดค่ะ ใช้ถังขนาด สองร้อย ลิตรเป็นภาชนะ
โดยใช้ระบบน้ำวนมีการให้ออกซิเจนเพื่อให้สาหร่ายเติบโต

ซึ่งในหนึ่งสัปดาห์จะเก็บสาหร่ายได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมค่ะ

แตกต่างจากฟาร์มทั่วไปที่ปลูกบนพื้นดิน
ที่ต้องใส่น้ำให้น้อยเพื่อให้แสงอาทิตย์สามารถส่องได้ทั่วถึง
แต่การปลูกบนดาดฟ้าทำให้สาหร่ายได้รับแสงอาทิตย์มากขึ้น

จะช่วยป้องกันมลภาวะจากอากาศ
แล้วก็สิ่งสกปรกจากบรรดาสัตว์ปีกทั้งหลายนะคะ
แต่ว่าการที่ตั้งถังสำหรับปลูกสาหร่าย

ยังสามารถรับแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ

คอยเก็บตัวอย่างสาหร่ายไปตรวจที่ห้องแล็บ

และความพร้อมสำหรับเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปปรุงอาหารค่ะ
โดยมีการขายต่อให้บรรดาร้านค้าผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆ
และแน่นอนว่าจะถูกนำมาปรุงเป็นอาหาร
แขกของโรงแรมได้ลิ้มลองกันค่ะ
อย่างวันนี้เชฟนำเสนอสลัดกุ้งสดและสลัดแซลมอน

น้ำสลัดรสชาติกลมกล่อมกำลังดีค่ะ

ให้ความรู้สึกสดชื่น ไม่เหม็นเขียวสาหร่ายด้วยค่ะ
ก็สามารถหาทานได้ทุกร้านอาหารของโรงแรมเลย

เราก็จะมีเพิ่มในเรื่องของน้ำสลัดนะคะ
แล้วก็ส่วนถ้าใครอยากจะเข้ามานั่งพักผ่อน
ดื่มเครื่องดื่มเนี่ยที่ล็อบบี้หรือที่ร้านอาหาร
ปัจจุบันธุรกิจปลูกสาหร่ายบนดาดฟ้า

สามารถส่งออกสินค้าไปยังมาเลเซียและเวียดนาม
ปีนี้จะสามารถทำรายได้เติบโตมากกว่าร้อยละห้าสิบ
และยังวางแผนจะขยายธุรกิจไปทำฟาร์มสาหร่ายบนดาดฟ้าโรงแรม
ในประเทศฝรั่งเศสสิงคโปร์และอินเดีย
ซึ่งจะใช้ฟาร์มที่ทำในไทยเป็นต้นแบบค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน